เอาล่ะเราย้อนกลับไปเรื่องของการเลือกตั้งนายกอบตแล้วก็สมาชิกสภาอบตกันหน่อยนะครับ
โอ้โหห่างหายมา เจ็ดแปด ปี กว่าจะได้เลือกผู้นำท้องถิ่นกันครั้งนี้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างจากกรณีการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ
เราถอดบทเรียนมาให้ฟังกันติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับเลือกตั้งนายกอบต สมาชิกอบตผ่านไปเมื่อวาน
มีอะไรที่ นำมาขีดเส้นใต้ตั้งข้อสังเกต
ประการที่หนึ่งมีคนใช้สิทธิ์เยอะอย่างที่คุณบุ๊กบอก
เราอั้นมาเจ็ดปีตั้งแต่กสทยึดอำนาจ
กสชยึดอำนาจยุติการเลือกตั้งทั้งหมด
นายกอบตงอบจงบจเลือกไม่ได้หมดคนก็อั้น
ฉะนั้นพอได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในรอบเจ็ดปี
คนก็ไปใช้สิทธิ์กันมากเขาประเมินว่าเกิน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลข้อที่สอง โอ้โหคนจากต่างจังหวัด
คนจากกรุงเทพกลับไปต่างจังหวัดเยอะ
คนที่มาทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ๆกลับไปจังหวัดของตัวเองเยอะ
รถลาติดกันเยอะเลยครับเมื่อวาน
เป็นปรากฏการณ์ที่คนตื่นกันไปเลือกตั้ง
เหตุผลหลังเนี่ย มีสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งแห่กลับไปลงคะแนนช่วยเหลือญาติพี่น้องที่สมัครนายกอบจ.
สมัครสมาชิกอบต ไปช่วยกัน อยู่ที่ไหนก็ไปช่วยกัน
เกณฑ์กันไปตามกันไปขอให้กลับมา นั่นเรื่องที่หนึ่ง
พวกที่สองคือ ไปแล้วเนี่ยคุ้มค่าการเดินทาง
มีค่ารถค่ารา แล้วก็มีรายได้เพิ่ม จากการไปเลือกตั้งนายกอบต.
มากน้อยขึ้นอยู่กับว่า อบตนั้นเนี่ยเขาสู้กันดูเดือดแค่ไหน
ถ้าเขาสู้กันดุเดือด เขาบอกว่าเงินซื้อเสียง ถึง สามพัน มากกว่านั้นก็มี
แล้วซื้อเสียงอบตไม่เหมือนกับซื้อเสียงสอสอ
ซื้อเสียงสอสอเนี่ยเขาหว่านไปรอบแรกรอบสองรอบสามเนี่ยเขาจะคำนวณดู ว่าสถานการณ์เป็นยังไง
ถ้าเขาเห็นว่า ฝ่ายที่ไม่เอา เบอร์ของเรา ใส่ไปเท่าไหร่ก็หายเขาไม่เขาไม่สู้ต่อ
เขาไปสู้ต่อ จ่ายเงินต่อจ่ายรอบสองรอบสาม
กับกลุ่มที่คิดว่าใส่ลงไปแล้วเขาเลือก
แต่อบตไม่เป็นอย่างนั้นครับ
เลือกอบตสมาชิกอบตเนี่ย เขาสู้กันจนหยดสุดท้ายแล้วครับ
เกกันไปเกกันมา ไม่มีใครยอมใครเพราะอะไรครับ
เพราะการเลือกตั้งนายกอบต คนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยอยู่ในวงจำกัด
บางแห่งเป็นหลักร้อย บางอบตเนี่ย ที่ชนะกันเนี่ยได้ไม่กี่ร้อยหรอก
แล้วเวลาชนะกันเคยมีปรากฏการณ์ว่า ชนะกันเสียงเดียวก็มี
สองเสียงสามเสียงก็มีฉะนั้นทุกเสียงมีความหมาย
ทุกเสียงมีความหมายสู้กันแหลกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
จึงจำเป็นต้องเกณฑ์กันมาอยู่ที่ไหนเดินทางกลับมา
เพื่อไปใช้สิทธิ์ แล้วก็คุ้มค่าการเดินทาง
อย่างที่บอกว่าเพราะเขาสู้กันเกกันไปเกกันมา
เนี่ย เขาบอก สามพัน เนี่ย เป็นถือพื้นฐาน มากกว่านั้นก็มี
ฉะนั้น อบตเนี่ยเขาสู้กันหนัก เป็นหน่วยเล็กๆแต่ว่าสู้กันหนัก
ถามว่าทำไมต้องสู้กันหนักขนาดนั้น
โดยเฉพาะตำแหน่งนายกอบต คนก็งง นายกอบตเนี่ย มีรายได้ยังไงครับ
ถ้ารายได้โดย โดยเงินเดือน รายได้บนโต๊ะ
ผมลองเอาเงินเดือน ของนายกอบตมาโชว์ให้ดู
นี่เป็นรายได้ที่เขาปรับใหม่แล้วล่าสุด ประกาศใช้มาตั้งแต่ปีหกสาม
ท่านเห็นไหมฮะนายกอบจเนี่ยได้เงินเดือน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท
ไปถึง สองหมื่นหกพัน ขึ้นอยู่กับ ขนาดของอบจอบต.
รองนายกอบตได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ
ประธานสภาอบตได้ หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยยี่สิบ ไปถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ

ต ท่านเห็นไหมฮะ สมาชิกอบตเนี่ย หกพันหกร้อยสามสิบหก เท่านั้นเองครับ
ไปจนถึง เจ็ดพันเก้าร้อย นี่เห็นไหมครับว่า เงินเดือนเนี่ยจิ๊บจ้อยมาก
ฉะนั้นเงินเดือนออกมาเนี่ยนายกอบจไม่รับหรอกครับ
ยื่นในหน้าห้องเอาไปแจกจ่ายค่าขนมค่าเดินทางกันหมดแล้ว
อ้าว แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ เขาสู้กันเพื่ออะไร
ท่านดูงบประมาณตัวเลข ของอบตสิครับที่นายกอบตจะเข้าไปบริหารเนี่ย
ตัวอย่างของอบตที่เก็บภาษีได้มากๆมีรายได้ ข้าวหลวงมาก
งบประมาณเขาก็ส่งกลับไปในท้องถิ่นมาก อบตที่มีรายได้สูงสูงเนี่ย
มีงบประมาณเท่าไหร่ท่านดูในจอ

อบตที่มีงบประมาณรองลงมา

เอากลางกลางลองลงมา สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้าน

ว่าตัวเลขงบประมาณเหล่านี้
มันเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้มีคน

เพื่อจะบริหารงบประมาณ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็รู้นี่ครับ
ว่าการใช้งบประมาณของอบตในการก่อสร้างการจัดซื้อจัดจ้างรับเหมาโครงการต่าง
มันมีข่าวโผล่มาเป็นระยะระยะ จนกระทั่งเราได้ยินจนชินหูละ
ถึงความไม่โปร่งใสของการใช้เงิน
ท่านจำไอ้ปรากฏการณ์ เสาไฟฟ้า รูปสัตว์ทั้งหลายเป็นสัตว์ในวรรณคดี
เกือบทุกอบจทำเสาไฟฟ้าแบบนี้กันหมด
บางแห่งเนี่ยเป็นทุ่งเป็นนา ไม่น่าจะมีเสาไฟฟ้าแบบนี้
ก็มีเสาไฟฟ้าแบบนี้เพราะ คนที่รับเหมาทำเนี่ย เขาไปทั่วประเทศ
มันกินเปอร์เซ็นต์กันอีกครับมันมีรายได้
ก็อย่างนี้แหละคนที่อยากเป็นนายกอบต ถือว่าเป็นการถอนทุนอีกรูปแบบหนึ่ง
คำถามคาใจที่เราติดตามมาก็คือว่า ทำไมเราจึงป้องกันปัญหาเหล่านี้ไม่ได้
ทำไมเราถึงปราบปรามทุจริตเรื่องเหล่านี้ไม่ได้
อันนี้ต้องถามไปที่ปปช เพราะเรื่องแบบนี้มันมีมาตลอดทุกยุคทุกสมัย
ถ้าเราป้องกันได้เราปราบปรามได้เอาคนผิดเข้าลงโทษเข้าคุก
คนที่ลงทุนเข้าไปเพื่อถอนทุนเนี่ย มันจะไม่มากขนาดนี้
จะไม่ลงทุนกันสูงขนาดนี้ อันนี้เพราะว่า ทุจริตแล้วจับไม่ได้
จับไม่ได้มีกลไกซับซ้อน มีเรื่องมีเรื่องการตัดตอน
เอาหลักฐานมาลงโทษลงโทษไม่ได้แต่คนก็รู้กันว่า
มีการชักหัวคิวกันอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ผมถึงบอกว่า ถ้ากฎหมายสาวไม่ถึง
การเลือกตั้งนายกในระดับท้องถิ่นนายกอบตอบจจะต้องสู้กันอย่างนี้

การลงทุนหลายสิบล้าน เพื่อไปกินเงินเดือนแค่สี่ปีเนี่ย
มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกครับมันเป็นเรื่องแปลกแต่จริง
ลงทุนไม่รู้กี่สิบล้านเพื่อไปกินเงินเดือนสี่ปี
เดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาท
คำถามก็คือว่า นอกจากปปชปปชนั่นปลายทาง
แต่ต้นทางคือทำยังไงไม่ให้มีการซื้อเสียงลงทุนกันมาก
กรกตไงครับ กฎหมายใหม่เนี่ยเราติดดาบให้กกต.
มีความเข้มมีอำนาจในการดำเนินการกับคนทุจริต
คนซื้อเสียงเยอะไปหมดไปดูสิครับกฎหมายการเมืองใหม่เนี่ย
โอ้โหขยับอะไรกันไม่ได้ แต่สุดท้ายขึ้นมา
เขาก็มีการวิธีการซื้อเสียง มีคนไปร้องที่กกตเนี่ย
เท่าไหร่ที่เป็นข่าว เยอะแยะไปหมด
แล้วสุดท้ายกรกตทำอะไรได้มั้งครับ
ล่าสุดที่ทำได้เนี่ยผมเห็นเป็นแบบนี้

ไปจับคนเท่าคนแก่ ที่ท่านไม่รู้เรื่อง
ไปฉีกบัตรเป็นหัวข่าวทุกทีวันนี้ก็มาอีกแล้ว
สอบยายวัยเก้าสิบเอ็ดบะฉีกบัตร
เขาไม่พอใจเพราะเข้าใจผิดเจ้าหน้าที่ ส่วนเรื่อง สองร้อยหกสิบสอง ราย ที่แห่กันไปร้องเรียนเนี่ย
จะลงโทษจริงจังได้สักกี่รายอันนี้ต้องคอยตามดู
จึงสรุปว่าปปชเอาผิดอบตขี้โกงไม่ได้
กกตปล่อยให้คนขี้โกงเข้าไปบริหารอบต แล้วก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้
เราก็ต้องทำใจครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่เราต้องติดตามกันนะครับว่ามันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคุณนะค่ะ